คุณอาริยาจะพาไปดูท่อพญานาคซิ่ง
เราเห็นท่อพญานาคซิ่งที่เป็นแบบไซส์มหึมากันแล้วใช่ไหม

ทีนี้คุณฮีโร่เนี่ยสร้างแรงบันดาลใจและคราวนี้คนไทยเขาประดิษฐ์จิ๋วลงมากว่านั้น
เรียกว่ามินินาคซิ่งค่ะ เป็นรถสูบน้ำขนาดเล็กคุณผู้ชม
และที่สำคัญรถคันนี้นะบังคับด้วยคลื่นวิทยุค่ะ
เขามีการโพสต์คลิปนี้เลยลงโลกโซเชียลแล้วคนก็แชร์กันเพียบเลยค่ะ

ใช่แล้วดูประสิทธิภาพเขานะเดี๋ยวดูนะดูนะ

แล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยโพสต์อยู่ใน เฟซบุ๊ก ของผมชื่อปั๊มรักเมืองไทย

เขาบังคับอยู่นี่เห็นไหม
คือโอ้โหก็สามารถสูบน้ำได้แรงเหมือนกันนะคะ

เขาโพสต์เจ้ารถสูบน้ำจิ๋วเนี่ยเป็นการเลียนแบบเครื่องสูบน้ำพญานาคซิ่ง
คือขนาดเจ้าตัวจิ๋วนี่เล็กแต่ว่ากำลังสูบน้ำสูบได้ปริมาณมากนะคะ
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นว่ามันเคลื่อนที่ได้เนี่ยเพราะว่าเขาใช้คลื่นวิทยุในการบังคับแล้วก็สั่งให้สูบน้ำ
คนที่โพสต์เนี่ยบอกว่าเครื่องสูบน้ำจิ๋วเนี่ยมันมาจากแรงบันดาลใจจากฮีโร่กลุ่มรถสูบน้ำพญานาคซิ่ง
ที่เขาเอาเครื่องสูบน้ำไปช่วยเร่งระบายน้ำออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ทีนี้เครื่องตัวนี้เจ้ารถคันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะมันยังเป็นตัวต้นแบบยังเป็นโมเดลอยู่
ย่อขนาดมาจากเครื่องสูบน้ำพญานาคซิ่งตัวใหญ่เนี่ยอัตราส่วนคือ หนึ่ง ต่อ สิบสี่

แล้วก็เลยตั้งชื่อว่ามินินาคซิ่ง
ชาวเน็ตเขาก็ชมฝีมือของหนุ่มนักประดิษฐ์คนนี้ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าพัฒนาต่อไปเนี่ยนะอาจจะมีการติดกล้องไงให้เห็นสภาพเส้นทางต่างๆ
แล้วก็สามารถไปใช้สูบน้ำในพื้นที่จำกัดที่คนไม่สามารถเข้าถึงได้
แต่เอาง่ายแค่นี้คนก็ชื่นชมแล้ว

โมเดลแบบนี้เอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์ดีไหม?

ถึงว่าพิพิธภัณฑ์ถ้าทำพิพิธภัณฑ์ถ้ำหลวงมานะ
เพราะว่าตัวท่อพญานาคซิ่งจริงเอามาไว้ไม่ได้ไงคุณ

ถ้าเราพูดถึงท่อพญานาคซิ่งเป็นยังไงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไงเออดีนะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยตุ๊กตาที่อยู่บนรถเนี่ยเขาก็จำลองเป็นเหมือนกับเป็นคนสูบน้ำ